กลับมาพร้อมกับความอิชเบาๆ เพราะว่าพี่เจี๊ยบเขาใจดีจัดเมนูมาให้เฮียน็อตได้ชิมหลากหลายอย่างเลยแหละค่ะ
แบบนี้ต้องชิมต่อไม่รอแล้วนะ อ้าวยาวไป
อะนอกจากเป็ดแล้วก็มีไก่ด้วย มีไก่ค่ะใช้น้ำเดียวกัน
ทำวิธีการทำเหมือนเป็ดทุกอย่าง ทุกอย่างเลยค่ะ

เพราะว่าลูกค้าบางท่านอยากทานไก่ก็จะได้ทานตรงนี้ได้เลย แล้วก็เปื่อยเหมือนกัน
เปื่อยเหมือนกันเนี่ยจับขึ้นมาก็หลุดแล้ว
ค่ะเป็นเนื้อเป็ดสับค่ะเนื้อเป็ดพะโล้ อ่าอันนี้ก็มีน้ำจิ้มพิเศษทำเอง
ค่ะทำเอง อันนี้พิเศษไงครับน้ำจิ้มของเรา
จะออกรสเปรี้ยวเค็มหวาน เป็นแบบโบร่ำโบราณเลย
พริกน้ำส้มอย่างเดียวใช่ไหมใช่แต่ถ้าโบราณ
อันนี้ก็จะมีรสชาติเป็นสามรสค่ะ ครบจริงเลย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยอร่อยแบบนี้นี่ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย อืม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะคะ
บาท หนึ่งน่องแล้วก็มีเนื้อ ห้าสิบบาทนะได้น่องหนึ่งน่องนะ มีเนื้อด้วยนะ
มีเลือดให้ด้วยมีเส้นด้วยนะไก่ละครับ ชามละสี่สิบบาทค่ะ
ไก่ถูกกว่าเป็ด ถูกกว่าเพราะว่าจะเป็นน่องไก่
น่องไก่ก็ให้ ตัวตัวราคาของไก่จะถูกกว่าด้วยนะคะ
แล้วก็ขายราคาสี่สิบ ค่ะ เราก็ไม่ได้ขายแพงอะไร อืมถ้าเกิด
ช่วงแรกที่พี่เจี๊ยบรับสืบทอดวิทยายุทธมาจากบรรพบุรุษเราเนี่ยมันยากไหม

ก็สมัยก่อนอาแปะเขาทำเนี่ยใช้คำว่าอียิปต์

อ๋อไม่ได้มีการคำนวณอะไรเลยใช่ไหม

จะทำยังไงให้ได้มาตรฐานแบบเขาใช่ไหม

เราก็เลยบอกแปะหยิบมาแล้วกัน

เพราะค่อยทำมาหลายสิบปีมาก

รสชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยจากการหยิบจากความชำนาญของตัวเองเนี่ยนะ
ใช่ ตอนช่วงที่เราสืบทอดกันมาก็อาแปะก็มายืนขาย
มายืนอธิบายมายืนสอนเป็นเดือนนะคะ
ใช้เวลาหลายเดือนเลย กว่าจะได้แบบนี้ ด้วยใช่
ใช่จนวันนี้เราก็สามารถที่จะมายืนหน้าเตา
ดีใจค่ะ เพราะว่าเราเราสามารถถ่ายทอดทุกอย่างของของเขาได้หมดหนึ่งนะคะ
กับสืบทอดเจตนารมณ์แม้กระทั่งเขาผ่านมาทุกวันนี้เราก็ยังขายอยู่ นะคะ อืม
เขาก็รู้สึกภูมิใจว่าเออเราทำได้นะแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจที่ว่า
เขาให้เราจริงๆ ค่ะให้ด้วยใจอืม
ครับผมค่ะเราจะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยอร่อยแบบนี้กินไปอีกนานแค่ไหนมีลูกมีหลานไหม
ก็มีค่ะ มีนะเขาสืบทอดต่อไหม
ก็มีมีเริ่มทำเป็นสาขาสองนะคะ อ่าสาขาสองอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ประชานิเวศหนึ่งค่ะ ค่ะ อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ นะครับก็สามารถมาได้สองร้านสะดวกสะดวกนะครับผมค่ะ
อยากจะมาทานแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบรสชาติดั้งเดิมจริงเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนครับ
หลังมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะมาในหมู่บ้านท่าทรายค่ะ ค่ะ อยู่ตรงฝั่งด้านในสวนหย่อม ครับผม
แถวนี้ของทานเยอะไปหมดเลย แต่ร้านเนี่ยอยู่ในสวนหย่อมนะบรรยากาศร่มรื่นสบาย ขายค่ะ

ก็จะเป็นบางช่วงค่ะช่วงปลายๆเดือน

อะไรแบบนี้ค่ะ ขายดีมาก

เรามาต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสชาติจัดจ้าน

สังเกตได้จากลูกค้าที่ทยอยเข้ามา

เพราะเราจะมาทานก๋วยเตี๋ต้มยำโบราณ
ที่คนปรุงไม่โบราณ
ยังไงงงกันใช่ไหมล่ะคะ
ถ้าอยากรู้ตามเฮียของเราไปเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณนำนะครับผม
ผมเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ

มันคือก๋วยเตี๋ยวเป็นสูตรทำแบบโบราณค่ะ อืม
แต่ว่าคือสูตรเนี่ยคิดคิดค้นด้วยนำเอง
เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณแต่สูตรคิดค้นขึ้นมาเอง

ใช่เพราะว่าเป็นสูตรที่เกิดจากความชอบก๋วยเตี๋ยวหลายแบบ
แล้วก็มารวมกันเป็นก๋วยเตี๋ยวของเรา

แต่จริงคุณนำเองก็มีอาชีพหลักอยู่แล้วถูกไหม

ถูกต้องเป็นพนักงานประจำอยู่แล้วแล้วก็เป็นอาชีพเสริม

อยากจะรู้แล้วว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณของคนรุ่นใหม่เนี่ย
หน้าตาเป็นอย่างไรได้แล้วสูตรโดยเฉพาะของโป
ร้านเองเนี่ยเป็นยังไง ขออนุญาตเข้าไปดูเลย ไปครับ ได้ค่ะได้ค่ะ
แหมแหมเจ้าของร้านไฟแรงไม่แพ้ไฟในเตาของหม้อน้ำซุปเลยนะ
คะเนี่ยก็คงเพราะอย่างนี้นี่แหละค่ะรสชาติของก๋วยเตี๋ยว
และทุกเมนูในร้านจะเน้นไปที่ความจัดจ้านแซ่บจี๊ดถึงใจ
แต่ทราบมาว่าเป็นเพราะว่าเครื่องปรุงบางอย่างที่ทำให้รสชาติเป็นเอกลักษณ์
เดี๋ยวไปฟังกันว่าเขาใส่อะไรหน้าตาและรสชาติถึงได้จี๊ดจ๊าดขนาดนี้
เอาละครับแม่เมนูอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับมีเมนูอะไรบ้างเนี่ยเอาเราจะเริ่มจากจานข้างหน้าก่อนเลยนี่คือพระเอกของเราก็คือเมนู ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณไข่ต๊อกค่ะ ตัวนี้มันแตก
ต่างจากก๋วยเตี๋ยวโบราณอย่างอื่นอย่างไรบ้างครับ คือก๋วยเตี๋ยวอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแรกเริ่มเดิมทีอะค่ะ เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง ปกติก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเนี่ยจะใส่น้ำตาลปี๊บ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะแล้วเราใส่น้ำตาลปี๊บมันน่าจะนัวกว่าน้ำตาลทราย ดังนั้นสูตรเนี้ย ครับผม อ่า
ก็คือจะใส่น้ำตาลปี๊บความเปรี้ยวเนี่ยเราจะเสริมสองอย่างคือมะนาวและน้ำมะขามเปียก อ่าฮะ

แล้วก็เราจะใช้น้ำปลาดีใช้พริกป่นที่เป็นคั่วเตาถ่าน
แล้วก็ถั่วเนี่ยเราก็จะคั่วใหม่คั่วมือ
แล้วก็เราจะตำเราจะไม่ใช้ปั่น
มันก็จะมีความแบบเทคเจอร์ที่แบบมีเนื้อเป็นเม็ดถั่วบ้าง
ครับถั่วที่มันละเอียดบ้าง ไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้ก็มีหลากหลาย texture นะครับ
ซึ่งจริงแล้วดูจากหน้าตาเนี่ยก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณที่เราคุ้นเคย
แต่วิธีการทำต่างหากแหละที่เราเอาวิธีที่เราชอบแต่ละอย่างเนี่ยมาใส่ มาใส่รวมกัน
ส่วนไข่ต๊อกอะค่ะมันก็จะไม่ใช่ไข่ออนเซน
ไข่ต้อของนำก็คืออารมณ์เหมือนไข่ลวก
เหมือนไข่ลวกคนกินตอนเช้าๆแบบเนี้ย
คือเวลาคลุกไปในก๋วยเตี๋ยวมันจะนัวขึ้น
ไข่แดงมันก็จะไม่ได้สุก ใช่ถูกต้อง ไข่แดงมันจะนัวใช่ไหม เผ็ด

เมื่อกี้เข้าไปครั้งแรกนี่รับรู้ถึงความเผ็ดหอมของพริกเลย
เพราะถ้าพริกคั่วเองจะเป็นแบบนี้มันจะขึ้นจมูกเลย
ตัวน้ำซุปเนี่ยความเป็นต้มยำเนี่ย
มันจะมีความเปรี้ยวอมหวานของน้ำมะขามเปียกอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องน้ำตาลปี๊บ ใช่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีความหวานน้ำตาล ปี๊บอะ
มันจะหวานและเปรี้ยวไม่เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทั่วไปเลย

วิธีการของเราเนี่ยก็คือเราปรุงสดใหม่ทุกชามชามต่อชาม
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราผสมไปแล
แล้วมันจะทำให้กลิ่นของมะขามเปียกมะนาว drop ลงกลิ่น อ๋อ
มันจะไม่ชูขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ผสมเป็นน้ำซอสเอาไว้เราจะ ผสมใหม่ ทุกชาม เรียบร้อยแล้วไปหนึ่งชามนะครับสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับ ใช่ถูก ต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ
เมนูที่อยากจะแนะนำก็คือเมนูอะไรเอ่ย ผัดไทย
กากหมูมันกุ้ง มันกุ้งนี่เป็นมันกุ้งแม่น้กากหมูมันกุ้ง
มันกุ้งแม่น้ำนะอีกปี๊บอร่อยนะใช่ค่ะ
เป็นผัดไทยเส้นจันทร์ ค่ะลองลองชิมดูค่ะ อ่าฮะ
ไอเดียนี้มาจากอะไรการเอามันกุ้งกับกากหมูมาผสมผสานกับผัดไทย
ไอเดียคือความชอบส่วนตัว
คืออยากกินผัดไทยเอ๊ะทำไมผัดไทยเขาไม่ใส่มันกุ้งกัน
อะไรอย่างนี้เหรอถูกต้องเป็นคนคือทุกอย่างเป็นความชอบของตัวเอง

เพราะปกติจะทำผัดไทยกินที่บ้านอยู่แล้ว
แล้วก็จะชอบแบบเจียวกระเทียมเจียวกากหมู
เป็นกระปุกไว้ที่บ้านใช่ ใช่แล้วก็ไข่ของของนำอะค่ะ เราจะไม่ผัดลงไปเลย ใส่เข้าไป
หรือเราจะไม่ตีก่อนแล้วก็ไปค่อยไปทำเหมือนแบบร้านอื่น
แต่ของเราคือจะตอกลงไปในกระทะ
แล้วก็คือแค่ให้มันสุกแล้วก็เอาผัดไทยลงไปแล้วก็แค่ตลบกลับ
มันก็จะไม่แห้งกระด้าง มันจะแบบไม่ได้สุกมากมันจะเยิ้ม อืม
เราก็ไม่เคยกินผัดไทยที่เอามันกุ้งมาใส่จริงจริงส่วน
ใหญ่ก็ใส่แค่ไข่เฉยใช่ไหม
แต่อันนี้เอามันกุ้งมาใส่ไม่ค่อยมี
ส่วนใหญ่เป็นมันจากหัวกุ้งที่เอากุ้งมาผัดมากกว่า

เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจนะ ผมอธิบายรู้เรื่องนะ โอเครู้เรื่องนะ
เจ้าไทยโอเคเรารู้เรื่องได้
คือจะชอบมากเลยจานนี้เพราะมันหอม

เวลาเขาเหมาไปออกร้านหรือว่าเป็นงานเหมางานบุญอะไรเงี้ย

อันนี้จะเป็นบะหมี่หมูย่างน้ำผึ้งราดซอสแจ่ว
ก็คือเหมือนเราเอาหมูย่างมาราดซอสแจ่วแต่เรามากินกับบะหมี่
เป็นหมูย่างหมักแล้วก็ย่างน้ำผึ้งอย่างนี้ค่ะ
หมักกับน้ำผึ้งหมักกับซอสปรุงรสต่างๆ
แล้วก็เอามาวางบนบะหมี่
เสร็จแล้วเราก็ลาดซอสแจ่วโรยข้าวคั่วโรยหอมแดง
คือถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนบะหมี่หมูแดงแห้งแหละ
เราเปลี่ยนหมูแดงออก หมูแดงออกเป็นหมูย่างใช่

เมนูหมูย่างค่ะมันอยู่ในหน้าข้าวหมูย่าง
แล้วลูกค้าก็แบบอยากกินลองทำให้ใส่บะหมี่ดู

แค่แบบว่าผิวน้ำผึ้งอะแต่มันน้ำผึ้งเต็มเต็มเลยอะ

กัดเข้าไปมันมีแต่กลิ่นน้ำผึ้งและความหอมหวานของน้ำผึ้งล้วนเลย

มีเล้งค่ะของน้ำไม่ไม่มีผงชูรสเลย อ่าฮะ

ซึ่งเล้งมันก็จะเหลือทิ้งไปเปล่า

แต่ก็คือของนำเนี่ยถ้ามาช้ามักจะหมด

เพราะฉะนั้นเราจะต้มเฉพาะทำน้ำซุป

ใช่เอามาขายแล้วปรุงรสซะดีกว่าถูกต้อง.
แล้วก็มีแค่สิบกิโลต่อวันเท่านั้นใช่ค่ะ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ ห้าสิบห้าบาทเต็มที่นะครับผม ห้าสิบห้าบาทเอง
แล้วก็มีอย่างนี้เท่าไหร่ อย่างนี้แปดสิบค่ะ
ถ้าใส่มันกุ้งกากหมูแต่ถ้าเป็นผัดไทยธรรมดาขายสี่สิบห้าบาท โอ้

อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ถ้าเป็นใส่ไข่ตองห้าสิบห้าบาท

สี่สิบห้า อ๋อให้ราคาไข่หน่อยเนอะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้สี่สิบห้าบาท

เอาว่าอยากให้คนได้ทานของอร่อยในราคาที่สามารถที่จะจ่ายได้
ลูกชิ้นก็มีลูกชิ้นนี้พิเศษยังไงเมื่อกี้แอบทานไปหนึ่งลูก
ลูกชิ้นของเรามันจะมีสองอย่าง

คือเราก็จะใช้เป็นพริกสดน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำปลาดี
คือเราจะทำสดของเราเอง

หรือว่าเข้าจากทางนอตปาร์คตรงเข้ามาสุดทางเลี้ยวขวา

ก็ถึงเลยนะครับผมอะร้านเปิดปิดกี่โมงครับ

ฟังเรื่องของร้านโปราณจบแล้วนะคะ
นำเจ้าของร้านใจดีมีของมาแจกค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook เล่าเส้นเป็นเรื่อง
แล้วร่วมโหวตเมนูเส้นโดนใจจากร้านโบราณระหว่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณไข่ต๊อก
บะหมี่หมูย่างน้ำผึ้งราดซอสแจ่วและผัดไทยกากหมูมันกุ้ง
ชามไหนเป็นเมนูเส้นที่คุณชื่นชอบที่สุดพร้อมเหตุผล
เหตุผลของใครนะคะถูกใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุดรับบัตรกำนันไปรับประทานเมนูของหวาน
เฉาก๊วยฟรีทันทีเมื่อสั่งเมนูเส้นชามใดก็ได้ที่ออกอากาศ
รวมทั้งหมด สิบ รางวัล ร่วมกิจกรรมนี้นะคะได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพัน
ถึงวันพุธที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพัน
ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกบนเฟซบุ๊ก

วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ช่วงหน้าเราจะเปลี่ยนไปทานอาหารแบบ

ที่เป็นแดงใช่ไหมที่เราคุ้นเคย สีแดงๆคุ้นเคยค่ะ
อาหารทุกชนิดจะประกอบด้วยซอสหลักๆสองตัวนี้

วันนี้เราก็ใส่ซอสที่ว่าด้วยเช่นกันใช่ไหมครับผม